ที่ตามข่าวในคดีของน้องชมพู่เนี่ยระบุว่า
พนักงานสอบสวนใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ในการตรวจสอบพวกเส้นผมเส้นขนที่เป็นหลักฐาน

หรือว่าเจอตามจุดต่างที่อยู่ใกล้ตัวกับผู้ต้องหาเนี่ย

แล้วเครื่องนี้จะใช้เป็นพยานหลักฐานสำคัญในชั้นศาลได้หรือไม่อย่างไรในคดีแบบนี้นะครับ
ที่ใช้คลี่คลายคดีฆาตกรรมน้องชมพู่เนี่ยซินโครตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากนะฮะ
แล้วสามารถพิสูจน์ได้ถึงวัตถุโมเลกุลขนาดเล็กด้วย
แต่จะไม่ใช้เป็นตัวพิสูจน์เรื่องของเอกลักษณ์บุคคล
โดยส่วนมากไม่ค่อยนิยมใช้ในการพิสูจน์เชิงคดี
ซึ่งคดีน้องชมพู่เป็นงานยากสำหรับหน่วยพิสูจน์หลักฐาน
เนื่องจากระยะเวลาของคดีเนี่ยมันยาวนาน
ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือที่ได้ผลอย่างน่าเชื่อถือที่สุด ค่ะ
นี่คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้ บางคน หรือว่าบางฝ่ายอาจจะคาใจ
ว่าโอ้โหพิสูจน์แค่เส้นขนหรือเส้นผม
แล้วจะไปรู้ตัวคนร้ายแล้วไปออกหมายจับแล้วเอาผิดได้เลยหรือไม่
มันพิสูจน์ได้ถึงวัตถุโมเลกุลขนาดเล็กด้วย
แต่มันอาจมีความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนจากการเอาข้อมูลมาแถลงหรือว่ามาให้สัมภาษณ์หรือมาพูดต่อ
มันก็เลยมีความคาดเคลื่อนเกิดขึ้นเดี๋ยวฟังคุณหญิงหมอพรทิพย์นะฮะ
ต้องนับเป็นความพยายามของพิสูจน์หลักฐานค่ะ
ที่จะหาพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าน้องชมพู่ ตาย
มีพยานหลักฐานอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง
ปัญหาของมันเกิดขึ้นเพราะว่าการรวบรวมพยาหลักฐานตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ย
มันไม่สมบูรณ์ด้วยเชิงระบบ จึงมองว่าการใช้ซินโครตรอนครั้งนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องที่ที่ไม่ดีกลายเป็นเรื่องดี
แต่ว่ามันในประสบการณ์ที่เราทำงานด้านนี้
คำที่สื่อสารโดยตำรวจออกสู่สื่อมันคลาดเคลื่อน
ก็คือหลักฐานเด็ดมัดตัวคนร้ายเลย
ด้วยเส้นผมทำให้สังคมเข้าใจว่าเครื่องนี้พิสูจน์เอกลักษณ์
พอไปสื่อผิดแล้วมันก็เลยเกิด
ทนายก็เหมือนไปดิสเครดิตเครื่อง
กับเราไม่ได้ใช้ ดี เอ็น เอ ด้วยหรือเปล่าครับ ดี เอ็น เอ หรือว่า เอ่อ
ตอนนี้เราตอบไม่ได้หรอกว่าเขาใช้หรือไม่ใช้แต่ถ้าพูดเราพูดถึงหลักฐานทั่วไปนะคะ
เส้นผมที่ร่วงหล่นนะ ในธรรมชาติจะไม่มีรากผม
จึงไม่อาจตรวจดีเอนเอบุคคลได้นี่อันที่หนึ่ง
อันที่สอง ต่อให้เส้นผมนั้นถูกกระชาก แล้วร่วงหล่น
แต่เราเก็บหลักฐานนั้นช้า ดีเอ็นเอหายหมด
ใช่ไหมมันโดนน้ำโดนแสงโดนอะไรต่ออะไร
ส่วนในไข่ขาวคือส่วนที่อยู่ที่เส้นผมค่ะ
คนที่จะตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดในเชิงพยานหลักฐานเนี่ย
ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์
คนนั้นที่ใช้เทคโนโลยีนี้

มันก็ไม่ใช่หน้าที่ที่จะมาเปิดเผย
สู่สาธารณะขณะเดียวกันทนายความ

ไปศึกษาหาความรู้มาเพื่อซักค้าน
เพราะฉะนั้นการรวบรวมพยานหลักฐาน
ว่าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ
เขาจะใช้ซิงโครตอนจะใช้เครื่องมหัศจรรย์พันลึก

เพื่อที่จะพิสูจน์ทราบให้ได้
แต่ส่วนการดำเนินคดีนี่สิ
อันนี้เป็นเรื่องตำรวจค่ะไม่ใช่เรื่องพอถอ
ว่าพอตำรวจเนี่ยจะใช้พยานหลักฐานอันนี้
แล้วนำไปสู่ผู้ต้องสงสัยคือใคร
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลแล้ว
ไม่ใช่มาตำหนิเรื่องตำรวจใช้
หมอว่าตำรวจใช้ดีมากค่ะ
นี่นะฮะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็อธิบายให้ฟัง
ทีนี้ค่ะเพื่อให้คุณผู้ชมได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของเครื่องซินโครตอน
ทีมข่าวของเราไปหาข้อมูลมาให้
ไปคุยกับผู้ช่วยผู้มนุยการฝ่ายวิชาการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนอีกรอบนึงค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภกรรักใหม่นะคะ
ทางท่านผู้ช่วยผออธิบายแบบนี้
แต่จะเป็นการตรวจข้อมูลทางกายภาพอื่น
เพื่อนำไปประกอบในการสืบคดีของตำรวจ

ตำรวจต้องสืบสวนว่าใครทำอะไรอยู่ตรงไหน

จากนั้นก็นำข้อมูลในด้านต่างมาประกอบจนได้ข้อสรุป
แต่ข้อสรุปดังกล่าวจะต้องถูกต้องและน่าเชื่อถือขนาดไหนเนี่ย
อยู่ที่ดุลยพินิจของศาลนะคะ
ทางสถาบันซินโครตรอนมีหน้าที่ให้ข้อมูลส่วนหนึ่ง
ที่จะนำไปประกอบสำนวนคดีก็เท่านั้น
สำหรับสถาบันซินโครตรอนประเทศไทย
เคยทำงานร่วมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานข้อมูลต่างเนี่ยหลายคดีค่ะ

เป็นคดีแรกที่มีการพิสูจน์เกี่ยวกับการที่มีผู้เสียชีวิต
โดยใช้เทคนิคซิงโครตรอน
แต่ไม่ใช่คดีแรกในโลกนะคะ
เพราะทั่วโลกมีการใช้เทคนิคซินโคตรอนในการคลี่คลายคดีหลายครั้ง
เช่นคดีฆาตกรรมในประเทศญี่ปุ่นและออสเตรเลีย
มีการใช้งานเทคโนโลยีนี้เป็นปกติเลย

เนื่องจากว่าบางคดีตำรวจมีหลักฐานที่ใช้
มันยุ่งยากมีใช้กันแค่ไม่กี่เครื่อง
มีแค่บางประเทศเท่านั้นแล้วส่วนใหญ่มีประเทศละเครื่องเดียว
มีแค่ญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกานี่แหละที่เขามีกันหลายเครื่อง
ท่านก็ให้ข้อมูลของเราค่อนข้างละเอียดนะคะเดี๋ยวฟังเสียงท่านกันอีกสักหน่อยค่ะ
อันนี้ที่มาตรวจที่เนี่ยเราเป็นการตรวจข้อมูลที่เป็นข้อมูลไปประกอบครับ
ประกอบข้อมูลต่างๆคือจริงๆการสืบคดีเนี่ยคิดว่ามันต้องมีข้อมูลหลากหลายนะครับ
เทคนิคที่ใช้ซิงโครตรอน ในการสืบคดีพวกนี้ไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกนะครับ
แม้แต่คดีฆาตกรรมที่ศิวากรที่ออสเตรเลียที่ญี่ปุ่นอะไร
เขาก็ทำหลายครั้งนะครับนั้นมีการใช้กันเป็นเป็นปกติ
เพียงแต่ไม่ได้ไม่ได้ใช้บ่อยมาก
เหตุผลที่ไม่ได้ใช้บ่อยมากคิดว่าถ้าเกิดในบางเคสที่
ตำรวจเขามีหลักฐานแล้วก็ใช้เครื่องในห้องแล็บ
แล้วข้อมูลเพียงพอเขาก็ไม่ต้องไปใช้ซิโคตรอน
ตัวข้อมูลเทคนิคการวัดเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน
เพราะว่ามันเป็นเทคนิคการวัดที่ใช้กันทั่ว
แต่นี่อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าพอข้อมูลจากหลายอย่างมาประกอบกันแล้ว
บทสรุปที่ได้ที่ขึ้นศาล
จะเชื่อถือได้ขนาดไหนนี้เป็นเรื่องดุลพินิจของศาล
ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภกรบอกว่า
มูลค่ากว่าหกพันล้านบาทนะคะ ขนาดเนี่ยเท่ากับสนามฟุตบอลนะคะ โอ้โห
ที่คุณภาพดีกว่านี้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้สามเท่าอะค่ะ จะสร้างที่จังหวัดระยอง ครับ
ขีดความสามารถสูง สามารถดูโครงสร้างที่ซับซ้อนได้มากยิ่งขึ้นด้วย

ของไทยนะฮะในไทยนะครับกำลังจะสร้างเพิ่มที่จังหวัดระยองนะครับ
ย้อนไปดูบรรยากาศที่บ้านกกอกอีกสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมา คุณอุ๊บวิริยะ นักปั้นดาราชื่อดังนี่ฮะ
กลับมาบ้านกอกอีกครั้ง ด้วยชุดสีสันสวยสดงดงามสีบานเย็น
ค่ะ คือพี่อุ๊บเนี่ยบอกว่าวันนี้จะมาเยี่ยมคุณแม่น้องชมพู่
ก่อนจะเข้าบ้านคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยก็เลยแวะมาที่ลานพญานาคก่อน
ตรงถนนแถวหน้าบ้านลุงพลตอนนี้เป็นพื้นที่ห่วงห้ามแล้วนะฮะ
เพราะว่านายชัยพลเขาก็ถูกดำเนินคดีเรื่องของบุกลุกพื้นที่ป่าสงวนด้วย
อุ๊บบอกว่าไม่ได้มาหกเดือนกว่านะครับ
รับว่าตอนนี้บรรยากาศในบ้านกกอกเนี่ยมันเปลี่ยนไป
สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ผู้คน
อุ๊บบอกว่าเรื่องโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่เคยบอกเอาไว้
ที่มีนายทุนจะมาสร้างเนี่ยยืนยันว่ายังมีเหมือนเดิมนะครับ

แต่ยืนยันว่าได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอน
เรื่องหนึ่งถ่ายสวัสดิ์บ้านนอกกอกเดอะซีรีส์เป็นหนังที่เกี่ยวกับบรรยากาศเสียงเพลงความรักวิถีชีวิตชาวบ้านซึ่งไม่ได้เกี่ยวคดีความเลยก็จะมีดาราเล่นเยอะเลยนะฮะก็กำหนดจะต้องถ่ายหลัง
กรานต์ก็ไม่ได้ถ่ายอีกแต่บทเสร็จในทุนเสร็จเงินพร้อมดาราพร้อม ไม่ไม่ได้พับในทุนเขายังเนี่ยจะมาอีกเขาก็ยังยืนการว่าจะต้องมา เพราะว่าอีนี้ไม่ได้เป็นในทุนนะเป็นนักแสดงถูกจ้าง นะฮะก็ก็ก็ก็เดี๋ยวคงจะมาคงจะอัปเดตกันพอรอเหตุการณ์ซาตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นพี่อุ๊บก็ไปกับทนายโนบินะฮะ
แล้วก็เฮียเปี๊ยกนักธุรกิจชาวอุดรธานีไปที่บ้านคุณแม่น้องชมพู่
นี่เปลี่ยนชุดอีกสีหนึ่ง นะฮะ ค่ะ

ก็ห่างกันสักประมาณสองกิโลนะลานพญานาค

เปลี่ยนเป็นชุดเสื้อผ้าสีม่วงแล้ว
อุ๊บบอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับการติดต่อจากแฟนคลับในต่างประเทศนะครับ

ในการจ้างทนายความช่วยเหลือคุณแม่น้องชมพู่เพื่อต่อสู้คดี
แต่ตอนนี้ก็ทราบว่าแม่น้องชมพู่มีทีมทนายความแล้ว
เชื่อว่าทีมทนายความที่จะเข้ามาช่วยเนี่ย
คงจะเป็นทนายที่มีฝีมือมีประสบการณ์สูง
มั่นใจว่าจะสามารถช่วยได้อย่างแน่นอน

ก็มั่นใจมากขึ้นครับอย่างน้อยก็ยังมี
เพราะว่าก็ไม่มีใครมาแล้วแต่ก็จริงนะเคยนึกใจว่า
เราจะต้องเป็นส่วนหนึ่งแต่ตอนแรกจะคิดว่าก็คุยกับทาง เอฟ ซี เมืองนอก
เขาจะลงขันกันเลยจากต่างประเทศ
ลงเป็นหลักแสนแสนแล้วคิดบอกว่าจะต้องคุยกับพ่อคุณแม่ก่อน
ผมว่ามันเป็นการเหมือนระดับระลวงหรือเปล่า
เพราะมันและคุณพ่อคุณแม่เขาไม่เคยคิดรับบริจาค
ส่วนนายกิจสดาโลหิตดีหรือว่าทนายโนบินะครับ

อยู่กับทนายเกิดผลอยู่กับอีกสองท่านแล้วบอกเนี่ยเดี๋ยวเตรียมมาบ้านกกอก
จะทราบข่าวเรื่องทีมทนายความแต่ทนายโนบิบอกกับเรานะครับ
บอกว่าวันนี้คือมาให้กำลังใจคุณแม่น้องชมพู่เท่านั้น
ไม่ได้มาเสนอตัวเป็นทนายความให้กับคุณแม่น้องชมพู่ไม่มีนัยยะอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าทุกคนก็คงจะทราบดีว่าเมื่อก่อน ตัวของทนายโนบิก็เคยคลุกคลีอยู่กับนายชัยพล
แต่ตอนนี้ออกมาแล้วนะฮะถ้าตอนนี้จะมาเสนอตัวช่วยคดีความให้กับแม่น้องชมพู่
มันคงไม่สง่างามทางวิชาชีพ ที่สำคัญก็คือเฮียเปียกนักธุรกิจชาวมุกดาหาร
ได้เตรียมทนายที่มีชื่อเสียงมาช่วยเหลือแม่น้องชมพู่แล้ว
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
พรุ่งนี้จะมีการเปิดตัวทีมทนายความกัน
โดยเชื่อว่าจะกลายเป็นทีมอเวนเจอร์อะไรขนาดนั้นเลย
ในส่วนผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นทนายความให้กับแม่น้องชมพู่ได้อยู่แล้ว
เนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยเคยมีการคุกคีกับตัวทางลุงพล
แล้วก็ส่วนหนึ่งเองก็เคยอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
แม้ว่าจะออกมาจากลุงพลภายหลัง

ดังนั้นเพื่อความสง่างามทางวิชาชีพเนี่ย
ผมโดยจะไม่สามารถที่จะรับเป็นทนายความได้
สองก็คือทางฝั่งของนายชัยพลเนี่ยไปพบคณะกรรมธิการของนายศิระที่สภาที่กรุงเทพ